คลิปนะฮะเป็นเหตุการณ์นักท่องเที่ยวทะเลาะวิวาดกันนะครับ
แล้วก็จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่ถอดเสื้อเนี่ยโอ้ยโดนรุมนะฮะ
ผู้ชายอีกสามคนพยายามใช้ไม้พายเรือตีเลย
จนกระทั่งมีคนเข้ามาห้ามปรามนะฮะ
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปไว้ได้นักท่องเที่ยวคนอื่นก็ตกอกตกใจ
แหมสายน้ำกำลังเย็นชุ่มฉ่ำหัวใจ
แต่ว่าก็กลายเป็นสายน้ำเดือด
ใช่นี่กลายเป็นว่าคือถ้าเกิดคนจะตีกัน

เอาหมดฮะแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเหตุการณ์

ที่เกิดเหตุเป็นที่เล่นน้ำเอกชนแห่งหนึ่ง
ในตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา
คือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ
ทีมข่าวของเราสนใจเหตุการณ์นี้
ก็เลยไปยังจุดเกิดเหตุซึ่ง
แต่คลิปมันยังอยู่ในโลกโซเชียล
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับเด็กคัดท้ายเรือที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
แล้วก็ไปคุยกับผู้ประกอบการเรือ
ไปในสายน้ำแห่งนี้เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนนิยมไป
อากาศร้อนก็เลยไปเล่นน้ำกันมีแพรยาง
พาให้นักท่องเที่ยวล่องเหมือนล่องแก่งไปเรื่อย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

แต่ทีนี้ทางชมรมบอกว่าเหตุการณ์นี้ก็จะถือเป็นบทเรียน
จะต้องบอกสมาชิกทุกรายให้ระมัดระวัง
แล้วก็ประชาสัมพันธ์เส้นทางการเดินเรือ
ที่มันไม่ไปกีดขวางการจราจรทางเรือด้วย
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำด้วย
ให้ระมัดระวังแล้วก็อาจจะมีการจัดแบ่งโซน

เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ